การโควิด สิบเก้า หลายๆสถานที่ปิด หลายๆสถานที่เปิดแต่บางที่ถึงแม้จะเปิดคนก็ยังไม่ค่อยไปอย่างเช่นร้านทำผมอย่างเงี้ย ก็เลยจะพาไปดูร้านทำผมร้านนี้ค่ะคือเจ้าของร้านน่าจะมีเวลาว่างมากเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าร้านก็เลยถ่าย ติ๊กต็อก ซะเลยแล้ว เป็นไอครับอืม อา เดียดีๆดูซิว่าร้านทำผมร้านนี้เขามีไอเดียอะ

จะได้ไม่เครียดไงบางทีอยู่ร้านไปลูกค้าไม่มีก็อาจจะเครียดเนาะเป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้ามองอีกทีก็เห็นใจผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเหมือนกันเนาะช่วงนี้อะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้กันต่อไปนะคะเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะฝึกมือกันไปก่อนแล้วกันถึงเวลา จะได้คล่องๆ ครับเนาะเนาะ อ้าว อ้าว อ้าว ค่ะ ใช่แล้ว โอ้ อะ ดีดีดีทำไปทำไปนะคุณผู้ชมนะ